มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดีเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ
นั่นก็คือหน่วยงานเอกชนนะคะได้มอบทุนขึ้นมานะคะ
เป็นทุนที่จะนำไปใช้สาธารณประโยชน์ค่ะ
อย่างทุนวิจิตรพงพันธ์ค่ะปีนี้มอบทุนรวมกว่าสามสิบแปดล้านบาท
ให้กับการสร้างประโยชน์เกี่ยวกับศาสนาการศึกษาและสังคมค่ะ
นายทองมาวิจิตพงพันธ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
เพื่อส่งเสริมศาสนาการศึกษาและสังคมครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้า
ให้กับวัดสถาบันการศึกษามูลนิธิและโรงพยาบาลทั่วประเทศ
รวม ห้าสิบสอง องค์กร รวมกว่า สามสิบแปด ล้านบาทนะคะ
โดยคาดว่าทุนที่มอบนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุด
ด้านศาสนาการศึกษาและสังคม
รวมถึงการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ยังขาดแคลนให้กับโรงพยาบาลต่างๆด้วยค่ะ
การที่ ผมเองได้มอบทุนวิจิตรพงษ์พันธ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
ในการสนับสนุนในกิจการของ หน่วยงานนั้นๆหรือมูลที่นั้น
เพื่อให้หน่วยงานนี้ สามารถ มีทุนสนับสนุนในกิจการ
ซึ่งอาจจะไม่ได้ครบถ้วนที่จะไปรองรับทั้งปี
แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุน
เพื่อให้แต่ละหน่วยงานสามารถ ไปดำเนิน
ตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงานหรือมูลนิธิ
สำหรับ ห้าสิบสอง องค์กรทั่วประเทศที่ได้รับทุนครั้งนี้
ได้ผ่านการคัดเลือกและนำเสนอจากพนักงานจิตอาสา
ที่ได้ออกไปสำรวจหาองค์กรและสถาบันต่าง

ท้ายที่สุดก็คัดเลือกมาได้
แล้วก็จะนำทุนเหล่านี้ไปสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะ